พ่อเลี้ยงฆ่าเด็กผู้หญิง
แล้วก็เอาลงกระติกน้ำแข็งใหญ่
น้ำแข็งแล้วก็โบกปูนทับครับคุณผู้ชมครับ
พอรู้ว่ามีศพในนี้แน่แล้ว
ลำบากตอนเอาออกนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
ต้องค่อยตีค่อยซ้อค่อยแซะ
ปูนออกทีละนิดทีละนิดทีละนิด
นี่คืออาสามูลนิธิร่วมกับตันยูครับ
ค่อยทุบแซะปูนออก
อยู่ในถังน้ำแข็งพลาสติกขนาดใหญ่ฮะ
ในบ้านหลังหนึ่งซอยประหลโยธินสี่สิบแปดแถวบางเขนนะ
ใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงก็กระเทาะไปกระเทาะไป
จนเจอร่างของเด็กหญิงอายุสิบสองขวบ

มีแผลถูกทุบตีด้วยของแข็งที่หน้าแล้วก็ตามตัว
น่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่สิบแปดชั่วโมง
ตำรวจได้รับแจ้งจากนางสาวเบลอายุยี่สิบสี่ปีนะครับ
มีศักดิ์เป็นน้านะน้าของผู้ตายให้การบอกว่า
ผู้ตายไม่ได้อยู่กับพ่อแม่แท้นะ
แต่มีนางสาวนิรมนต์พรมคุณหรือว่ามิ้นอายุ๓๐
ญาติของเธอเนี่ยและนายยุทธนามาดีแจ๊บนะครับสามี
อุปการะในฐานะพ่อเลี้ยงและแม่เลี้ยงครับ
ดูแลมาตั้งแต่ห้าขวบแต่ที่ผ่านมาผู้ตายมีนิสัยก้าวร้าว

จนนางสาวมิ้นกับนายแจ๊บเนี่ยทำโทษด้วยการตีครับ
กระทั่งหนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้ทั้งสองคนเนี่ยนะครับ
ขับรถมาหาเธอที่บ้านโดยแจ๊บเนี่ยแจ๊บมาในสภาพตื่นตนก
นะครับแล้วก็รับว่าฆ่าผู้ตายแล้วก็เอาศพยัดใส่ถังน้ำแข็ง
นะครับอยากให้ตำรวจมารับตัวไปดำเนินคดี
แต่ระหว่างนั้นครับขอขับรถไปหาเพื่อนที่ดินแดงก่อน
นะครับเพื่อจะพาไปส่งตำรวจแต่หนีไปนี่ครับคนนี้ฮะ
ต่อมาเจ้าหน้าที่พบศพขออภัยครับเจ้าหน้าที่พบในแบงค์
เพื่อนของผู้ก่อเหตุให้ข้อมูลบอกว่าผู้ก่อเหตุโทรมาขอยืม
อะไรครับเลื่อยนะครับแล้วก็เครื่องมือตัดชำแหละต่างเนี่ย
เอาไปทำอะไรไม่รู้รวมถึงถังน้ำแข็งด้วยนี่ฮะนี่ฮะตอนเนี่ยครับตอนที่มา
อันนี้ตอนที่มายืมใช่ไหม ใช่ฮะอ้างว่าจะเอาไปทำชั้นวางของ
กล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ช่วงนี้เอาไว้ได้
กระทั่งวันต่อมาครับก็เอาอุปกรณ์มาคืนแล้วก็เล่าว่า
ได้ฆ่าเด็กผู้หญิงตายนะตอนแรกเข้าใจว่าเฮ้ยพูดเพราะเมายาป่ะเนี่ย
เพราะเพื่อนเนี่ยมีประวัติเคยเสพยาครับ
ก็ไม่ได้คิดอะไร ใช่ฮะ ก็งงอยู่ว่าอะไรยืมสว่านเดี๋ยวมันมันไปหยิบไปถือหินเจมีใบตัดไหมพี่มันทำเงี้ย ก็เอะใจอยู่นะแต่ก็ไม่คิดไม่คิดว่ามันมันจะทำขนาดนี้ไงมันโทรมาแล้วแฟนผมรับรับ
แล้วมันบอกกับแฟนผมว่า เราจะไม่ได้เจอกันแล้วนะพี่ ผม ผมผมพลาดทำทำให้อ้วนตาย นางสาวมิ้นครับภรรยาของนายแจ๊บเนี่ยให้การบอกว่า
เนี่ยเป็นคนลงมือโดยใช้ไม้เบสบอลตีเด็กหญิงจนเสียชีวิต
คือไม่พอใจนะครับน้องผู้หญิงแบบอันนี้เขาอ้างนะ
ก็คือแอบช่วงสินค้าออนไลน์ชอบเอาไปกินทั้งที่เตรียมจะจัดส่งแล้ว
พอช่วงเช้าตำรวจนำตัวนางสาวมิ้นมาสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็คุมตัวไปหาหลักฐานเพิ่มเติมที่บ้านพัก
คุณผู้ชมมีรายงานว่านางสาวมิ้นท์เนี่ยนำภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกป้า
ภาพที่เกิดเหตุทั้งหมดมอบให้ตำรวจซึ่งเป็นภาพตอนไหนอะ
ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุช่วงเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุนะครับ
หลังจากในแจ๊บเนี่ยทุบเด็กเสียชีวิตแล้วก็บังคับให้นางสาวมิ้นเนี่ย
ลบภาพจากกล้องวงจรปิดซะแต่นางสาวมิ้นไม่ได้ลบครับ
ไม่ยอมลบครับก็ใช้เป็นหลักฐานดำเนินคดีได้
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปบ้านที่เกิดเหตุพบว่าเป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้นครับ
สอบถามเพื่อนบ้านเล่าบอกว่าบ้านหลังนี้เขาอยู่กันสองสามคนมั้ง
มาเช่าอยู่ได้ประมาณสักปีกว่าก็ไม่เห็นเขายุ่งกับใคร
มีปากเสียงกันเองก็บ่อยไม่ค่อยได้เห็นเด็กหรอกนะ
แล้วก็ไม่เคยไม่ค่อยจะได้ยินเสียงร้อง
ส่วนความคืบหน้าของคดีคุณผู้ชมครับล่าสุดฮะ
ตำรวจ ตำรวจฝ่ายสืบสวนสอนอบางเขนไปจับแจ๊บได้แล้วครับ
ไปจับแจ๊บได้แล้วที่โรงแรมในซอยอินธรรมระสามสิบสี่นี่เองเขตดินแดงกรุงเทพมหานคร
โดยขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปจับเนี่ยเจอผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งยังไม่ทราบชื่ออีกหนึ่งคนครับก็เลยเชิญตัวไปสอบสวนที่โรงพัก

คดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญนะฮะฆ่าเด็กผู้หญิงยัดใส่ถังน้ำแข็งครับ